ก็ลงไปจริงแล้วจะไปช่วยเหลือดูแล
แก้ปัญหาความยากจนแก้ปัญหาหนี้ครัวเรือนนะครับ
แล้วก็มีการแนะนำการสร้างรายได้สร้างอาชีพอะไรต่าง
แล้วก็จุดหนึ่งที่นายกรัฐมนตรีได้เดินทางลงไปนะครับ
ก็คือจุดที่เรียกว่าเป็นศูนย์การเรียนรู้
เกี่ยวกับการเพาะเลี้ยงปูทะเล
บ้านโต๊ะโสมที่ตำบลบางปูอำเภอยะบริงจังหวัดปัตตานี
ตู่ก็เข้าพบปะสมาชิกกลุ่มเลี้ยงปูทะเล
แล้วก็ประชาชนที่เชื่อมโยงกลุ่มเรื่องของอาชีพ
ตู่บอกแบบนี้บอกว่าทำอย่างไร
เราจะแก้ปัญหาความยากจนได้เรามีเมนู
ขออภัยเรามีของดีเราก็ต้องทำเป็นเมนูกันเลย
เล็กอย่างการทำเมนูมันไม่ใช่แค่เมนูอาหาร
แต่ต้องเป็นเมนูแก้ปัญหาความยากจน

แล้วบิ๊กตูเนี่ยก็นี่ครับโชว์ฮะโชว์เป็นเชฟ

บทเชฟลงมือทำเมนูปูผัดผงกะหรี่
แล้วก็ได้ชิมฝีมือของตัวเอง
พร้อมกับบอกว่าขออุทิศส่วนกุศลชาติหน้า

เนื้อปูมันหวานเพราะของมันสด
รสชาติเลยกลมกลืนและยิ่งใส่นี่
เขาบอกน้ำใจนายกลงไปด้วย
ผมปรุงด้วยน้ำใจมันก็ยิ่งอร่อย
แม้ไม่ถนัดงานทำอาหารแต่ก็ต้องทำงานได้เมื่อชาวบ้านทำได้เราก็ต้องทำได้มัน
กินนี่บิ๊กตู่พูดแบบนี้หลายทีน่ากินเพราะอุทิศส่วนกุศลไปด้วยนะครับจากนั้นก็ชิมฝีมือตัวเอง
แล้วก็ชมตัวเองบอกหอมจัง
มันหอมจังอร่อยจังนะฮะ

ก็ไปยังโป๊ะเพื่อปล่อยปู
จังหวะนี้มันก็หวาดเสียวเหมือนกันนะคุณสืบสกุล
จังหวะที่ยกปูขึ้นมาเนี่ยแล้วก็เดินไปที่โป๊ะเนี่ย
นี่ฮะ เดี๋ยวดูจังหวะนะนะนี่กำลังเขี่ยปูลง
นี่เกิดอะไรขึ้นคุณ?
คือโป๊ะมันยุบค่ะแล้วเห็นไหมผู้ติดตาม
พยายามที่จะประคองจะพยุงคือกลัวไง
ถ้าเกิดโป๊ะมันยุบแล้วล่วงตกน้ำตกท่าไปนี่
แล้วลงไปอยู่ตรงนั้นหลายคน

ก็ใจ หายใจคว่ำไปตามๆกันเลยนะฮะ ค่ะ

แต่พอรอดปลอดภัยก็หัวเราะกันยกใหญ่เลยนะฮะ
และนี่จังหวะนี้จังหวะที่ยกปูขึ้นมาแล้วพูด
พูดอะไรคุณผู้ชมไปฟังกันนะฮะ เนี่ยปูลุงตู่ตัวเนี้ย ได้ฟาวแล้วกู อยู่ดีมีสุขนะลูกนะ โอ้โห
ตัวใหญ่จริงๆนะเนี่ย เนี่ยปูลุงตู่
ปูคอนโด สวัสดีนะลูก นี่มันดุกดิกนี่แหละ มีความสุขนะวันนี้เนาะ นี่แล้วก็ปล่อยปูไปแล้วนะฮะ
แล้วก็พูดกันกับประชาชน
บอกว่าก็ยืนยันว่าผมรักทุกคน
ใดที่คนไทยรักกันก็ไม่มีอะไรที่ไม่สำเร็จนะครับ
แล้วก็เราต้องทำให้ปูไทยไปสู่ปูโลก
ก่อนจะย้อนถามว่าแล้วจะมีใครเอาปูตู่ไปเลี้ยงบ้าง
มีหรือไม่มีไหมอย่ากินปูตู่ก็แล้วกัน

พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีบอกกับประชาชน
ระหว่างลงพื้นที่ที่ยาลานะ

โดยกล่าวตอนหนึ่งบอกว่ารัฐบาลเล็งเห็นปัญหาความยากจน
พร้อมกับแนะนำให้ประชาชนลดรายจ่าย
เช่นนี่เป็นไอเดียใหม่

คำถามว่าวันนี้คุณเลี้ยงไก่แล้วหรือยัง

ว่าให้ทุกครัวเรือนเลี้ยงไก่สองตัว
จะได้ไม่ต้องไปซื้อไข่ในการบริโภคนะฮะ

เราก็ทำไงจะลดรายจ่ายเราได้เราต้องไปซื้อพืชซื้อผักซื้อไข่ซื้ออะไรต่างเอาง่ายๆถ้า
ทุกครัวเรือนเนี่ยเลี้ยงไข่ทั้งสองตัวเนี่ย อย่าเพิ่งฆ่ามันก่อนนะ ให้มันโตให้มันไข่ก่อนนะ เนี่ยค่อยๆดูแลตัวเองเนี่ยมันจะใช้จ่ายน้อยลง แล้วคุณภาพชีวิตของลูกเราก็ดีขึ้น นะถ้าเราซื้อทุกอย่างเลย
มันไม่ได้หรอกอย่างที่ว่ารัชกาลที่เก้า ส่วนภารกิจนายกวันนี้ก็ไปที่สิริ
ราชนะ นะแล้วก็มี การบอกประ เรา คือ ซื้อผัก ซื้อไข่เพื่อ ค่ะ

สรรค์ในช่วงปีใหม่ด้วยนะฮะ